ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา

เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีม

ประชากรปิยสกุลแก้วหรือสัน
ลูกทีมพละกุ้งพุ่งไป

หัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า
ชวันกรวัฒนพิสิทธิ์กุล
กระติ๊บลูกทีมกอล์ฟซิลล่า
เหมือนจะสวยแต่ง่วงๆยังไงก็ไม่รู้

กินให้ไวไปให้ถึงครับ

ที่เป็นแหล่งรวบรวมร้านอาหาร

แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น
ของภารกิจที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ

การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง

และทีมไหนที่สามารถกินให้ไว
และไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด

ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันทีครับ

ถึงกับต้องคลานกลับบ้าน

คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท

และแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษโทษโทษทีครับครับผม

เห็นเลยอย่างเงี้ยรองเท้าขนาดนี้ไม่ได้นะ
อันนี้คือใส่แค่มาเปิดตัวรายการ เฉยๆอ่าเดี๋ยว อ๋อ สวยๆก่อนไง

และร้านทั้ง สาม ร้านนะครับ ที่คุณจะต้องไปในวันนี้ครับ

ขนม ร้านอาหารชื่อภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ เยี่ยมเลยครับ ทีมคุณพลากุ้งครับ
ซัน เจคอบ คุณคิดว่าเป็นร้านอะไร ครับพี่ เจคอบ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้านอาหารอิตาเลียน

สาม ใช่เพราะหนูคิดว่าร้านนี้ต้องเป็นร้านกาแฟ

โชคดีกับการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้นะครับ

แต่ถ้าคุณเลือกผิด

มีสิทธิ์ที่จะขอตัวช่วยจากผมครับ โดยคุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม ครับ
ทีมละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะกราบกราน อืม

ขอให้ผมช่วย ให้คุณ ผ่านภารกิจนั้นไปได้ โอ้โห สายตา

และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท

และร้านที่สามเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับ
ส่วนทีมของคุณพระกุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง เจ็ดร้อยบาท
ร้านที่สอง สองพันห้าร้อย บาท
และร้านสุดท้ายร้านที่สามเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้น
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร
และในปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน

หนูจะบอกว่าหนูว่าเป็นเด็กย่านนี้เพราะบ้านหนูอยู่แถวนี้ อ๋อ เอาแล้วเคยได้ยินไหมเจคอบ

หนูไม่เคยได้ยินสักร้านเลย โอ้โห
อย่างนี้เลยเราจะมาแซงเขาตรงนั้น

ถึงแล้ว โอเค เปิดไฟเลี้ยวแล้ว นะ ถึงแล้ว

Smooth เจคอบ

เจคอบ นี่ นี่ ไหน

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินในร้านที่หนึ่งจำนวนเจ็ดร้อยบาท
ปากหม้อเจ๊กบ

ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อต้นตำรับพนมสารคาม

เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเจ้าแรกๆที่ยกความอร่อยจากอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
มาเสิร์ฟให้คนกรุงเทพได้ลิ้มลองรับประทานจนติดใจ
ด้วยการนำปากหม้อหลากหลายไส้
ทานคู่กับน้ำซุปกระดูกหมูที่หอมหวนชวนรับประทาน
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยโยธินพัฒนาซอย
มา
กบ อืม ทีมของคุณพระกุ้งนะคะ วางเงินไว้เจ็ดร้อยนะคะ ได้ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อทั้งหมดเก้าชุดนะคะ ชุดละแปดสิบบาทค่ะ ชุดละ

เมนูก๋วยเตี๋ยวปากหม้อต้นตำรับพนมสารคาม
คือการนำเอาขนมปากหม้อของไทย

เช่นไส้กะหล่ำปลีผัดเห็ดหอมและกุ้งสับหมูแดง
ห่อด้วยแป้งของขนมปากหม้อสุดเหนียวนุ่ม
ทานคู่กับน้ำซุปกระดูกหมู
เคี่ยวจนหวานและหอมกระดูกหมู
เวลาทานให้ทานปากหม้อพร้อมกับน้ำซุป
รับรองว่าคุณจะลืมก๋วยเตี๋ยวแบบดั้งเดิมไปเลยทีเดียวครับ
โอ้โห เฮ้ยผมว่าพอได้แหละคุณ

ของเก่ายังไม่ทันไปของใหม่มาอีกแล้ว
จ้าจ้าแม่เป็นแฟนรักตายเลย
บริการดีขนาดนี้

นี่นะแผนที่บอกต้องออกไปไหม
โอ้ตายแล้วรถติดด้วยโอ้ตายแล้วเนี่ย

แต่ว่าปริมาณที่มาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง

ใช่ไหมใช่เปล่า ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ไปแล้ว

กบ
ไปเร็ว เจ๊กบอะ

สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ ของคุณกบนะคะ จ้า
คุณ กบอะไรผมจะมาหาคุณเจคอบวางเงิน
วางเงินไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะ มีจำนวนทั้งหมด สิบสาม ชุดนะคะ ชุดละ แปดสิบ บาทค่ะ สิบส
ใช่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ